จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเขาฮิตมากเลยนะอะไรรู้ไหม

งานไม่ใหญ่แน่นะวิ

งานเล็กง่ายสบาย
มีแต่คนกันเองทั้งนั้นแหละค่ะ

พวกเราสองคนเนี่ยคอเวอร์ได้เหมือนมาก

บอกเลยว่ายังแพ้เหล่าคนดังในวงการบันเทิง

เพียบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยเพราะว่าอะไรมันมาจากละครละครเรื่องนึง

เป็นละครเรื่องที่พี่ยุ้ยจิรนันเนี่ยเขาแสดงเอาไว้
เป็นการคุยกันแบบประโยคสั้น
เหมือนเราจะไปงานแบบนี้เราก็ถามเพื่อนอะไรอย่างนี้ว่า
เธองานมันใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วเรามีการลวงเพื่อนว่าเออ
จะไปออกงานด้วยแต่เพื่อนก็แบบเพื่อนไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะ
เพื่อนแต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดา เป็นตัว ของ ตัวเอง่ายๆแบบนี้เหรอ งานไม่ใหญ่
ไม่มีใครก็มีแต่คนกันเองเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
แบบหลอกเพื่อนงานไม่ใหญ่แน่นะวิ
แต่ที่จริงที่ไหนได้โอ้โหเพื่อนมันจัดมาเต็มเลยจ้
วิเงิบ เลย ซึ่ง พอเทรนด์นี้ค่ะกลายเป็นกระแสดังขึ้นมา พี่ยุ้ยเองก็ไม่รอ ช้า นะคะนี่ไง ตลก
นี่อย่างที่เห็นเลยค่ะขอมาเคิร์ฟเวอร์ตัวเองละกันไว้ด้วยนะคะ
รวมถึงน้องใหม่ดาวิกาจ้ะน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
แล้วก็พี่กล้าวนะคะก็ไม่พลาดคอนเทนต์นี้เช่นเดียวกันค่ะ
และน้องอิงฟ้าด้วยที่ตอนนี้อยู่ในกองประกวดนะคะ
อินเตอร์ประเทศอินโดนีเซีย คนนี้นะนี่ไม่ได้เล่นคนเดียวนะ
เล่นกับเพื่อนนางงามด้วยน่ารักจ
ชวนเพื่อนนางงามมาเล่นด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราให้ชมคลิปเป็นเต็มๆนิดนึงจ้ะพี่ฟ้า แต่งตัวง่ายๆ สบายๆ งาน
ไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ อื ม ค่ะ โอ้ ย นี่แหละคุณผู้ ชมค่ะ

แต่แต่ละคนจัดเต็มมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
สุดยอดเลยนะ นอกจากนี้มีดาราดังหลายคนคุณผู้ชมค่ะ มีดาราดังหลายคนเลยเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์คุณปุงปิงปองทงชัย
คุณพีมพิมประพาพิมพิมประพานี่ก็เลิศนะ

น้องเบสรักวนีนะมาหมดเลย
โอ้โหแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจบรายการนะ

บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ต้องเล่นจริง

กับงานไม่ใหญ่แน่นะวี

ใช่แล้วจ้ะ เพราะว่าเป็นงานเล็ก
แต่งตัวง่ายๆ สบายๆ

โอ้โห ดูท่าไม่น่าจะสบายแล้วล่ะ ไม่น่า

วิทั้งหมวกทั้งแว่นทั้งตุ้มหู

มันเป็นงานเล็กมันมีแต่คนกันเองอะค่ะ

ฟีลแบบว่าบอกให้เพื่อนแต่งตัวเบา
แต่เราเนี่ยโอ้โหถาโถมมาตั้งหัวจะหลดเท้าเลย

ข้าวกลางวันวันนี้กินคนเดียวเลยนะ

คุณผู้ชมดิฉันดูเผินนะเหมือนอะไรรู้ไหม

เยอะอะ ใครไม่ได้ลบหลู่นะคะ
ใครมีผ้าสามสีมาผูกเลยแล้วกัน